คุณผู้ชมฮะก็อย่างที่เราได้รับทราบกันเมื่อวานนี้นะครับ
มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ความตื่นตระหนก
แล้วก็การวิ่งหนีออกมาจากห้างสรรพสินค้าสยามพรากรนะครับ
มีคลิปเผยแพร่จำนวนมากเพราะว่ามีคนถ่ายเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
ดังนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูคลิปแต่ละคลิปกันสักหน่อยฮะ
นี่ครับเป็นคลิปส่วนหนึ่งนะฮะที่ผู้ใช้บริการภายในห้างสรรพสินค้าสยามพรากร
สามารถบันทึกเสียงดังคล้ายอาวุธปืนดังขึ้นติดต่อกันสี่นัดนะครับ
ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะฮะจุดถ่ายอยู่ที่ชั้นจี
ซึ่งเป็นศูนย์อาหารและธนาคารครับช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่ผู้คนพลุกพลาด
ทั้งเด็กเลิกเรียนบรรยากาศที่มีผู้คนมาช้อปปิ้ง
ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
ขณะที่ภายในห้างเองยังมีอีเวนต์ใหญ่ของสถานีโทรทัศน์
มีผู้คนไปรอที่จะชื่นชมนักแสดงเยอะเลยนะครับ
ยิ่งทำให้เมื่อวานนี้ผู้คนแน่นขนาดที่ห้างสรรพสินค้าสยามพรากร
แต่เมื่อได้ยินเสียงดังเสียงคล้ายปืน
ทุกคนก็ต่างตื่นตระหนกแล้วก็วิ่งหนีออกจากห้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจากร้านอาหาร
ขณะนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับช่วงที่ทุกคนยังไม่รู้ว่า
อีกไม่กี่นาทีต่อมาจะเกิดเหตุร้าย
กล้องบันทึกเสียงดังคล้ายปืนขึ้นได้
ช่วงแรกดังติดต่อกันสองนัดแต่เสียงค่อนข้างจะอยู่ไกลนะครับ
จากนั้นก็ยังดังขึ้นติดต่อกันเป็นชุดนับได้กว่าสิบนัด
จนเสียงปืนดังใกล้เข้ามา
ทำให้ทุกคนเริ่มมองหาต้นทางของเสียงนะครับ
เป็นเสียงปืนทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมฮะยังมีคลิปที่ผู้ใช้
ขณะที่ไปใช้บริการที่ห้างแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์ได้ยินเสียงคล้ายปืนขึ้น
ก็ต่างวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดนะครับ

คุณผู้ชมฮะตรงประตูของห้างนะฮะ
ก็มีผู้คนที่ตื่นตระหนกแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้าง
ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือว่าในส่วนของประตูอื่นๆของสยามพารากอนนะครับ

เอ่ย อะไรนะฮะ ชั้น M ใครมัน ชั้น M ค่ะ ชั้น M ค่ะ
ยิงอะไรยังไงกัน ได้ยินปั้งปั้งปั้งได้ยินปั้งแรกคิดว่าอะไรทำตกได้ยินสองปั้ง
ทีหลังก็คือว่าน่าจะเป็นเสียงปืน
ส่วนภาพเหตุการณ์แล้วก็คลิปที่ถ่ายจากฝั่งตรงข้ามสยามพารากอนนะฮะ
เห็นว่าผู้คนกรูออกจากห้างกันนะฮะในประตูต่าง
โดยเฉพาะประตูที่ติดทางฝั่งของวัดปฐุมคงคา
ก็ผู้คนวิ่งออกมาจากห้างตรงนี้
นะฮะ วัดปทุมวนารามประตูฝั่งวัดปทุมวนาราม
ขออภัยวัดปฐุมวนารามซึ่งอยู่ติดกันนี้นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้าง
พยายามจะช่วยเหลือนำผู้ติดค้างออกมาให้หมด
เจ้าหน้าที่ห้างเร่งอพยพคนรีบช่วยเหลือออกมา
บริเวณทางออกที่จอดรถนะครับก่อนจะปิดประตู
พอคนวิ่งเข้ามาก็รีบปิดประตูลงมาทันที
ในคลิปยังพอจะเห็นคนที่เดินอยู่ในห้าง
ซึ่งไม่แน่ชัดว่าเป็นผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่หรือไม่
พนักงานห้างรอจนกระทั่งคนออกมาหมด
ปิดประตูแล้วก็วิ่งออกมา
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
ยังมีคนเดินอยู่เลยอะ
คุณผู้ชมฮะเสียงปืนนัดนี้ได้ยินเสียงใกล้มากนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจเนี่ย

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจากเวลา สิบหกนาฬิกานะฮะ
จนกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกากว่า เออ สิบเจ็ดนาฬิกากว่านะครับ
ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุวัย

พร้อมกับยึดอาวุธปืนแบล็งกันที่ใช้ในการก่อเหตุไว้ได้นะครับ

ก็มีการไล่ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปดูกันหน่อยนะคะโดยชุดสืบสวน
ก็มีการตรวจสอบไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็จะพบภาพของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
เข้ามาทางสยามภารกรเข้ามาทางเชื่อมรถไฟฟ้า
ตอนบ่ายสามโมงสามสิบห้านาที

หลังจากนั้นก็ตอนสามโมงสี่สิบนาที

แล้วพอสามโมงสี่สิบสองนาทีเนี่ย
ข้างร้านแบรนด์เนมตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อเหตุ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มยิงในห้องน้ำก่อน
โมงสิบเอ็ดนาทีเดินออกจากห้องน้ำ
แล้วก็ยิงบริเวณฝั่งศูนย์การค้า
หลังจากนั้นก็ไปที่ชั้นสองชั้นสาม
แล้วก็อย่างที่คุณบุ๊คบอกไปคุมตัวได้ที่บริเวณชั้นสามนะคะ

ซึ่งจริงก็จะสอดคล้องกับทางรายงาน

คนที่มาใช้บริการที่ห้างสรรพสินค้าก็เริ่มแตกตื่น

ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุและเข้าไปตรวจสอบ
จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เนี่ย

แล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้นสามช่วงประมาณสี่โมงยี่สิบแปดนาที
เริ่มมีการเผยแพร่ภาพออกมาแล้วค่ะ
ว่าแต่งตัวยังไงลักษณะยังไงถืออาวุธยังไง
เหตุการณ์ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่ปลอดภัยแล้ว
ก็คือให้ใช้ทางเข้าออกฝั่งสยามสแควร์แทนนะคะ
แล้วก็มามีรายงานตอนสี่โมงห้าสิบสองนาที
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็สั่งชุดอรินทราช สองหก
เข้าควบคุมสถานการณ์ในจุดที่เกิดเหตุ
และตอนนั้นก็มีรายงานคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
พอมาตอนห้าโมงสิบห้านาทีก็มีรายงานเพิ่มเติม
ว่ามีคนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บ
แต่ว่าตอนนั้นตัวเลขยังไม่นิ่งค่ะ
ยังไม่ได้มีการยืนยันจำนวน
แล้วก็มีภาพเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ทยอยรับตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงให้เร็วที่สุด
พอตอนห้าโมงยี่สิบนาทีก็ยืนยันนะคะ
ว่าตำรวจสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ได้
ที่ชั้นสามในร้านเฟอร์นิเจอร์
พร้อมกับอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
และก็มีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่ตำรวจสายตรวจเข้าไปคุมตัวผู้ก่อเหตุ
จังหวะนั้นเนี่ยคือชูมือเหนือศีรษะแล้วก็คุกเข่าลงนะคะ
ทีนี้ตอนที่คุมสถานการณ์ได้แล้ว
ก็มีการสอบปากคำผู้ก่อเหตุค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว อ่าปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว ดีๆปลอดภัยแล้ว ดีๆปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว ที่เห็น ที่มันอยู่นู่น อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่คุมสถานการณ์

เพราะว่าจังหวะนั้นผู้ก่อเหตุเหมือนกับเห็นภาพหลอน
เห็นภาพใครสักคนที่ยืนอยู่
เพราะว่ามีการพูดออกมาถามว่าพี่มองเห็นไหม

ตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการสอบปากคำ
แล้วก็บันทึกการให้ปากคำใดทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่เพิ่งจะเข้าควบคุมตัวได้นะครับ
ค่ะหลังจากนั้นตอนห้าโมงครึ่ง
ทุกทางเข้าออกสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หมายถึงเจ้าหน้าที่สามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ